เจ้าอาวาสวัดบ้านป่าวัดป่าบ้านตาดเนี่ยเป็นพระอรหันต์
ถึงได้มีอัดสีเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชม สีออกเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้มีเพจเฟซบุ๊ควัดป่าบ้านตาซึ่งเป็นเพจของวัดเกษรศรีละคุณ
ในจังหวัดอุดรธานีโพสต์ภาพถ่ายอัฐิธาตุของพระอาจารย์สุดใจ
ทันตมโนนะคะวัยเจ็ดสิบห้าปีอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด
ที่มรณภาพหลังจากที่มีพิธีประชุมเพลิงสรีระสังขารไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
บรรดาศิษยานุสิตก็เข้ามาแสดงความชื่นชมบรมีของพระอาจารย์
แล้วก็มีการแชร์ภาพนี้ต่อกันไปมากกว่าห้าร้อยครั้งนะคะ
นายวราวุฒิโลหิตดีหลานชายของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัว
ยานสัมปันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด
ที่เคยบวชจำพรรษาที่วัดแห่งนี้มานานสิบสี่พันศาก็บอกว่า
ส่วนตัวเชื่อว่ากระดูกของอริยสงฆ์เนี่ยจะแตกต่างจากคนทั่วไป
อาจจะเป็นสีขาวข้างในสีดำอันนี้คือของคนทั่วไปนะคะ
แต่ว่าสำหรับอริยสงฆ์เนี่ยอัฐิธาตุก็จะมีการแปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุสีต่างๆ
เป็นเพชรนินจินดาเป็นสีทับทิมจิปาถะเรียกว่าธาตุทั้งสี่
ดินน้ำลมไฟแปลเป็นพระธาตุหมด ซึ่งของพระอาจารย์สุดใจเป็นสีทอง
เชื่อว่าท่านน่าจะเป็นพระอรหันต์หมดแล้วซึ่งกิเลสอธิธาตุก็เลยกลายเป็นพระธาตุนะคะ
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาเล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนพระอาจารย์จะละสังขารเนี่ย
เส้นผมของท่านก็เป็นพระธาตุแล้วเพราะว่าลูกศิษย์ที่เก็บเส้นผมไว้
พบว่ากลายเป็นสีทองค่ะ โอ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงคือ อ่า
สำหรับองค์องค์องค์หลวงพ่อสุใจเนี่ย เกศาของท่านเนี่ยเป็นเป็นพระธาตุนานแล้วบาง
บางคนเก็บไว้กลายเป็นสีทองบางคนเก็บไว้นี่ก็กลายเป็น ข้อหมวด
ก็หมดเป็นก้อนๆเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นธาตุ อ่าแล้วแต่ แล้วแต่บางบางคนที่ที่เอาไปนะ
ด้านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ออกมาชี้แจงในมุมของวิทยาศาสตร์ให้ฟังเหมือนกันนะคะ
บอกว่าสีที่เกิดหลังเผาศพของกระดูกเนี่ยอย่างเช่นสีชมพู
บางคนกระดูกเป็นสีชมพูใช่ไหมคะอันนี้อาจารย์บอกว่าเกิดจากร่างกาย
แล้วก็กระดูกมีธาตุทองแดงอยู่ด้วยตอนเผาสีเขียวมาจากธาตุเหล็ก
สีเหลืองมาจากธาตุสังกษีส่วนถ้าขาวมากแปลว่าใช้ไฟแรงแล้วก็นานค่ะ
ซึ่งธาตุโลหะพวกนี้มันก็เกิดจากการสะสมในร่างกายมาก่อนตายนี่แหละ พวกอาหารที่ทานเข้าไป น้ำที่ดื่มเข้าไป หรือจากสิ่งแวดล้อม เช่น เคยฝังมาก่อน อาจจะมาจากสารโลหะปนเปื้อนที่บริเวณนั้น
ว่าตรงดินตรงนั้นก็ได้หรือวัตถุที่ใช้กับร่างกายที่ใช้อุดฟันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็วัตถุภายนอกที่มีคนใส่เข้าไปเผารวมด้วย
ก็เลยทำให้กระดูกเนี่ยมีสีแตกต่างกันแบบนี้
เพราะว่าไอ้ธาตุหรือว่าสารเคมีต่างมันก็ละลายปนกันลงมา นะครับ